คุณผู้ชมคะถามหน่อยได้ทานทุเรียนกันบ้างหรือยัง

คุณสืบสกุลกี่ภูกี่ลูกแล้วคะเนี่ย
ผมไม่ถนัดมากผมกินน้อย
แต่บางท่านชอบหนักเลยกินเยอะเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าบางคนนะนะก็มีร้องมาด้วย
บอกว่าอุตส่าห์ตั้งใจจะกินทุเรียนให้อร่อย
ซื้อมาแล้วได้ทุเรียนอ่อนเรื่องนี้พอร้องไปเนี่ยนะคะ
ทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรลงทุนเลยนะ
ผมจัดการเองดูเอง
คือรองผู้ว่าเนี่ยก็แต่งตัวปอนเอาผ้าขม้าคาดเอว
ไปซื้อทุเรียนที่แผงที่เขาบอกว่ามีการขายทุเรียนอ่อน
แล้วท้ายที่สุดนะจับกลุ่มแม่ค้าได้
รองผู้ว่านี้ทำตัวเป็นสายสืบเองเลยเหรอ
นี่ไงเนี่ยเสื้อสีเทาผ้าขาวม้าคาด

เนี่ยทำมาเป็นการเจรจาติดต่อขอซื้อ
แล้วเห็นไหมในเข่งนั้นน่ะของกลางเจ็ดสิบเจ็ดลูกค่ะ

ผู้ต้องหาก็คือนางคำนึงภูลเถี่ยอายุหกสิบหกปี

นึงเนี่ยเป็นเจ้าของแผงทุเรียนป้านึงปูปลา
ฟังจากชื่อแผงดิฉันไม่คิดเลยว่าขายทุเรียน

ใช่ซึ่งแผงของป้าแกเนี่ยนะ
ตั้งอยู่ริมถนนสายเอเชียสี่สิบ
ที่อำเภอทุ่งตะโกที่ชุมพร
พนักงานสอบสวนสพทุ่งตะโกเนี่ย

ข้อหาหลอกลวงขายทุเรียนอ่อนค่ะ
แล้วปฏิบัติการครั้งนี้นะคุณผู้ชม
ทางจังหวัดเขาก็ลงเองลุยเอง
เพราะว่าทาง รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร
รองสมพรปัจจฉิมเพชรเนี่ยนะคะ
บอกว่าช่วงมิถุนาเป็นต้นไปเนี่ยนะ
จะเป็นช่วงที่ทุเรียนหมอนทองในภาคใต้เนี่ย

ถือว่าเป็นพื้นที่ปลูกทุเรียนหมอนทองมากที่สุดในภาคใต้
คือใหญ่เป็นอันดับสองรองจากจันทบุรีเลย
แล้วก็รองผู้ว่าบอกว่าไม่อยากให้ทุเรียนที่นี่เสียชื่อไงคุณ

ถูกต้องแล้วคนเขาร้องกันมาเยอะ
บอกว่ามีแม่ค้านำทุเรียนอ่อนออกมาขาย
ให้กับชาวสวนทุเรียนที่ชุมพร

ผู้ว่าก็เลยมีการมอบหมายให้รองผู้ว่า
เป็นหัวหน้าชุดในการตรวจสอบ ครับ
รองผู้ว่าก็ปลอมตัวไปติดต่อขอซื้อ
ใส่เสื้อยืดคอกลมแต่งตัวปอน
ไปขอเหมาซื้อทุเรียนหมอนทองจากป้านึง

แผงของป้านึงรับทุเรียนอ่อนมา
ก็ตกลงซื้อขายกันกิโลกรัมละเก้าสิบบาท
หลังจากนั้นก็มีการแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม

คะ
ลงยืนยันกับผมว่าเป็นทุเรียนแก่จัด
แล้วก็พร้อมที่จะรับประทาน
โดยตกลงขายกับผมในราคา เก้าสิบ บาท

แล้วก็ขอให้เจ้าที่ของวิชาการการเกษตรนะครับมาตรวจสอบ
เป็นความเสียหายของ เสียชื่อเสียง
จังหวัดชุมพรและก็กระทบต่อตลาดทุเรียนของเรา

คือท่านรองผู้ว่าท่านบอกว่าถามแล้วถามอีก
ถามป้าหนึ่งแล้วทุเรียนมันพร้อมกินใช่ไหม
มันแก่แล้วใช่ไหมมันอร่อยแล้วใช่ไหม

แต่พอเฉาะมาแกะมาเท่านั้นแหละเป็นทุเรียนอ่อน
ถูกต้องค่ะเพราะว่าตอนที่ผ่าทุเรียนออกดู
เนี่ยนะคะเนื้อทุเรียนมันยังขาวเลยยังไม่มีกลิ่นของทุเรียนแก่

ทีนี้เขาก็เอาเครื่องมือของสำนักเกษตรจังหวัดเนี่ยนะ

ก็แบบมีน้อย สิบเจ็ด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
แต่มาตรฐานจริงมันจะต้องมี สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ถึงจะเป็นทุเรียนแก่

จุดประสงค์สำคัญไม่อยากให้ทุเรียนชุมพรเสียชื่อเสียง ใช่